เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถบรรทุกคันหนึ่ง
เขาก็ขนส่งพวกเบียร์ฮะ
จะต้องเอาไปส่งให้กับลูกค้าเขา
ก็จอดรถช่วงกลางคืนเพื่อนอนหน่อย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่มากรีดผ้าใบเขาเลยนะฮะ

คือรถบรรทุกที่เป็นลักษณะ
มีตัวพ่วงแล้วก็ข้างหลังก็มีผ้าใบ
แล้วข้างในก็เป็นพวกรังเบียร์ต้องขนส่งอะ
คงคิดว่าคนขับรถเขาหลับมั้ง

นี่ฮะกลางดึกยี่สิบสองกุมภาพันธ์ นี่รอยกรีดนะครับ เห็นไหมฮะ
จากจุดพักรถหนองเสือนะตอนนั้นตัดสินใจจอดนอนพักก่อน
เพราะว่ามันตีสองแล้ว นอนไปสักชั่วโมงนึงแฟนตื่นขึ้นมาดูรถ
ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติก็นอนต่อจนตีห้าเนี่ยมาดูอีกครั้งหนึ่ง
ผ้าใบคลุมรถมีรอยกรีดจนขาดอยู่หลายจุด
นี่คือภรรยาของคนขับรถนะฮะคือตอนที่มาเจอผ้าใบขาดถูกกรีดไปเนี่ย
เบียร์หายไปแล้วยี่สิบสองรัง ก็เอากลับมาขึ้นรถโทรแจ้งตำรวจ
นะระหว่างที่รอตำรวจมาในคลิปตรงนี้เนี่ย
นี่ระหว่างรอตำรวจนะ อืม
คนร้ายมันย้อนกลับมาอีกนะ ค่ะ
มันคงคิดว่าคนขับรถยังไม่ตื่นมั้ง ไม่พอเหรอคะที่ขโมยไปตอนแรก
กะจะมาเอาอีกรอบนึงเอารถเก๋งมารอบแรกได้ไปยี่สิบสองรังยังไม่พอ
เจ้าของรถนี่เขาเห็นพอดีฮะวิ่งไล่พวกนี้โอ้โห
นี่ชาวบ้านเขาบอกอันนี้เขาเรียกใส่เกียร์หมาเลย อืม

จอดนอนบนมอเตอร์เวย์ ตื่นขึ้นมาตอนตีสามมาดูรถถึงตีห้า
ได้ลงไปดูรถอีกรอบหนึ่ง ก็โดนขโมยเบียร์ไปแล้ว
ประมาณ ยี่สิบสอง ลัง ผ้าใบโดนกรีดขาดยับ
ช่วงเวลาตีห้าครึ่ง คนร้ายได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ทางเราเห็นคนตรงกระจกมองหลัง เราก็เลยได้อัดคลิปไว้
แล้วพวกนี้มันก็ขับรถหนีไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
แน่นอนว่าเจ้าของรถคนขับรถเนี่ยเขาก็แจ้งความนั่นแหละ
แต่ไม่รู้จะตามตัวทันหรือเปล่าตามตัวได้หรือเปล่าตอนไหนยังไม่รู้เลย
แต่ที่แน่นอนก็คือเขาต้องชดใช้ค่าเสียหายจากเบียร์ที่หายไป
นี่น่าเห็นใจเขามากนะ เนี่ยผ้าบงผ้าใบก็พังเสียหายยี่สิบสองรังหายไป ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปชดใช้เงินคืนค่าสินค้าให้เขาก่อน
โอ้โหเดี๋ยวนี้เรื่องของคดีรักทรัพย์การก่อเหตุขโมยของเนี่ย
มันหลากหลายรูปแบบจริงพี่อุ๋ย